คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำให้น้องใบตองหายหิว
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่กำลังหิวอยู่ในขณะนี้ด้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูนี่เลยหมูพวง

เคยได้ยินแต่อะไรพวงมะเขือพวง

ที่จังหวัดขอนแก่นร้านนี้โอ้โหควันขโมงโฉงเฉง

ถูกต้องคิวเพียบบอกเลย
รสชาติเขาอร่อยจนเป็นที่ล่ำลือนะครับ
ขายอยู่บริเวณด้านหน้าตลาดจอมพล
ถนนกสิกรทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครขอนแก่นครับ
ลูกค้ามาใช้บริการกันเยอะมาก
ทางร้านเขาเนี่ยนะจำเป็นจะต้องจัดบัตรคิวให้

นี่ครับเป็นรถที่ขายข้างทางเล็กแบบนี้แต่
มากันเพียบเพราะ ฉะนั้นเนี่ยจะไปรู้ได้ยังไงล่ะใครมาก่อนมาทีหลังก็มากันหลายคนมายืน ล้อมรอบรถขายหมูพวงแบบนี้แจกบัตรคิวไปเลย ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นใคร มารอ เลยนะ ใช่ ง่ายๆเลย นั่งรอกันไปตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่
มาก่อนมาทีหลังคุณจะได้ตามคิวอย่างแน่นอนไม่ต้อง
ทะเลาะกันนะครับเจ้าของร้านเขาก็เปิดเผยว่าปัจจุบันร้านเขาขายหมูพวงเฉลี่ยได้เนี่ยนะวันละ
ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย พวง เยอะอยู่นะครับ
แล้วร้านนี้เขาบอกว่าร้านของเขาร้านเดียวนะ
ไม่มีสาขาระวังไปแอบองแอบอ้างนี่
ไม่ใช่ของเขาแน่นอนเพราะเขามีขายอยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
แล้วที่มันติดอกติดใจลูกค้าก็คือ
ความอร่อยนุ่มหอมหวานรับประทานง่ายอิ่มอร่อย
ทานไปควบคู่กับข้าวเหนียว ร้อนๆสักหนึ่งกำโอ้โ ฮ
นะบางคนสองกรัมสามกรัมสามขยำสามปั้น

ขายเนี่ยถ้าห้าร้อยพวงเต็มที่ที่เขาบอกนะครับ

ร้านหมูพวงคูก้า
คูก้าหมูพวงขอนแก่น

ขายตั้งแต่หกโมงเช่าจนถึง

เที่ยงปุ๊บอดกินปั๊บทันทีนะคะ
โมงเศร้าถึงสิบเอ็ดโมงเศร้า

เศร้าเศร้ากว่าเดิมอีกไม่ได้กินไง

คูก้าหมูพวงขอนแก่นนะคะ

ส่วนที่เชียงใหม่เขาก็มีเมนูอร่อย
อร่อยที่เป็นตำนานความอร่อยมาสี่สิบปีเหมือนกันคุณผู้ชม
ไปเชียงใหม่เนี่ยนอกจากจะไปทานข้าวซอยน้ำเงี้ยว
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องไปทานก็คือเป็นอาหารพื้นบ้าน

รู้จักไหมหน้าตาเป็นยังไงใครไม่รู้จักเดี๋ยวพาไปทำความรู้จักกันวันนี้แหละค่ะ
ไม่เคยเห็นนั่นคืออาหารเหนือเลยนะคุณมันเป็นอาหารเหนือขนาดแท้เลย
ไม่ว่าจะเป็นลาบหมูคั่วต้มยำไก่ยำขนุนคือทุกอย่างเนี้ย
มันเป็นของดีเป็นสูตรเด็ดของเชียงใหม่เขาการันตีมาเลยว่า
หากินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากับไปกินที่ร้านลาบดีขม
ตั้งอยู่หลังวัดพระสิงห์ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยค่ะหาไม่ยากเลย
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าร้านลาบดีขมเนี่ย
เปิดคู่กับเมืองเชียงใหม่มา สี่สิบ ปีแล้วนะ
ก็จะเน้นขายพวกอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านที่มันไม่ซ้ำกัน
หลักก็จะมีแกงขนุนแกงผักกาดจอแกงอ่อมต้มยำไก่พื้นเมือง
รวมถึงเมนูลาบลาบเนี่ยเด็ดมาก
มีทั้งลาบหมูมีลาบสุกลาบดิบมีหมดเลย
แต่ที่คนชอบกินมากที่สุดก็คือลาบปลา
ลาบปลา ใช่ทำมาจากปลาดุกคัดเฉพาะเลยค่ะ ครับ
โดยจะเน้นเนื้อที่แน่นเท่านั้น
นี่มีหมดเลยลาบหมูลาบสุกลาบดิบลาบปลาได้หมด

เริ่มต้นที่ สามสิบ บาทเป็นต้นไป
ถ้าหากใครไปเชียงใหม่อยากจะกินอาหารเหนือที่มีรสชาติดั้งเดิมอร่อย

ร้านนี้ลาบดีขมประมวลของกินเมืองนะจ๊ะ
ร้านอยู่ที่ถนนอารักษ์ห้าตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่
เปิดทุกวันตีห้าตีห้าครึ่งเป็นต้นไป
เปิดไปเลยยาวไปจนกว่าอาหารจะหมดอะคุณ
ลองดูโทรกันไปนะคะใครที่
อยากจะรู้ว่าร้านอยู่แถวไหนเปิดกี่โมงหยุดวันไหนอะไรยังไงติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วร้านนี้เด็ดจริงอร่อยจริงขายยาวไปยาวไปจนกว่าของจะหมดเลย
ถ้าพูดถึงลาบดีขมเนี่ยหลายคนเป็นห่วงเรื่องของความสะอาด
เพราะฉะนั้นร้านนี้การันตีนะ สะอาดแน่นอน
เพราะว่าขายคู่กับเมืองเชียงใหม่มาสี่สิบปีแล้วนะคะ
ลาบดีขมลาบแบบไม่สุกเนี่ย
มันเป็นอาหารพื้นเมืองที่ใครกล้าทาน

วันนี้เราพูดถึงเรื่องของอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไลน์มาพูดคุยกับเราด้วย
บอกหน่อยแล้วกันว่าร้านอาหารที่มันอร่อยเด็ดถูกใจ
หรือว่าเมนูเด็ดที่คุณผู้ชมชอบทำชอบทาน

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่กินแล้วมันสดชื่นนะ

บางคนบอกอยู่สุโขทัยร้อนมากเลย

บอกเลยว่าสุโขทัยร้อนเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ต้องค่ะจริงก็ร้อนทุกที่นะกรุงเทพ
ที่ก็มีอบอ้าวเดี๋ยวก็เตรียมจะมีฝนตกบ้าง
ต้องเอาล่ะคุณผู้ชมครับอย่าหยุดความอร่อย

ผมบอกเลยว่าอิ่มน้ำสำราญแถมราคา
จิ๊บจิ๊บจิ๊บเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ไปดูกันหน่อย
สี่สิบเก้า บาทเนี่ยนะ สบายกระเป๋าไหมล่ะ
กินให้เต็มที่อิ่มน้ำสำราญกันไป

อยู่ที่นี่นะจ๊ะตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
ไปกันได้ร้านข้าวแกงกาเฟ่นะครับ
ใครสายทานเยอะเนี่ยไม่ควรพลาด
เพราะว่าเขามีข้าวแกงไว้บริการเพียบ
สายจัดหนักต้องไป สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
สบายแบบนี้แล้วก็อาหารของเขาเนี่ยนะ

เพราะว่าแต่ละเมนูเขาจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อย
แต่ว่าหลักอย่างแกงพะแนงแกงขาไก่พะโลเนี่ย
ที่เป็นทีเด็ดของทางร้านก็มีให้ทานทุกวัน
อาหารประจำเขาก็มีแต่อย่างอื่นที่เขาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
แล้วนี่คืออีกหนึ่งทีเด็ด คือ

ใช่นึกถึงตอนสมัยผมถ้าเป็นผมนะอนุบาลก็จะเป็นถาดหลุม
คุณผู้ชมก็ตักข้าวลงไปตักกับข้าวลงไปมันจะแยกกันไง

ก็เราไปสามนางสาวสุพดาลากุลนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านมีนี้มาได้นะครับ
ก็เลยคิดทำธุรกิจที่จะต่อยอดร้านขึ้นมา
ปิ๊งไอเดียนะครับเปิดร้านขายข้าวแกงมันซะเลย
แล้วขายเป็นแบบบุฟเฟ่แบบนี้จัดหนักจัดเต็ม
ลูกค้าก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วที่สำคัญอาหารของเธอนั้นเธอการันตีเลยนะว่าสดใหม่ทุกวัน
เพราะว่าแต่ละวันนั้นลูกค้ามาทานนี่หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือค้าง
โหหลายเมนูขนาดนี้เกลี้ยงเลยเหรอ?
ถูกต้องครับนี่แล้วถ้าใครไปแล้วนะ

ใส่กล่องกลับบ้านเขาก็มีบริการให้เหมือนกันนะครับ
อะเห็นแบบนี้แล้วอยากไปทานกันใช่ไหม
ร้านข้าวแกงคาเฟ่ย้ำอีกครั้งว่าอยู่ที่ตำบล กุดป่อง

เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็น

เผื่อจะไปจองตรงจองโต๊ะอะไรก็ว่ากันไป

อร่อยแน่นอนนะคะถูกแน่นอนสี่สิบเก้าบาทไป

ไปให้ถึงเลยแล้วจะเจอที่กุฎป่องนะคะ

มาถึงโอ้โหหาเรื่องกระเป๋าแบน

เดี๋ยววันหลังจะเลี้ยงคืนเดี๋ยววันนี้มีเลี้ยงคืนแน่

เอาใจคนที่ชอบทานข้าวไปแล้วชอบทานอาหารพื้นเมืองไปแล้วใช่ไหม
เอาใจคนที่ชอบทานเมนูเส้นบ้าง
โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัว
หากินอร่อยแล้วไม่คาวเนี่ยหายากนะ
ก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัวร้านนี้เนี่ยนะคะ
เป็นร้านขวัญใจของทั้งนักศึกษาทั้งประชาชนในจังหวัดยะลาเลย
อร่อยเด็ดมากนี่ดูหน้าตาก่อนควันขมงชงเฉงแบบนี้
มันคือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัวที่เรากำลังพูดถึงนั่นเอง

วิทูลอุทิศหนึ่งย่านตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลานะคะ
เจ้าของร้านก็คือนางสาวมณฑาสมัยนุ้นนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเป็นคนจังหวัดพัทธลุง
แต่ว่าติดตามสามีมาทำงานที่จังหวัดยาลา
มีใจรักในการทำอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว

พยายามสร้างเอกลักษณ์ของสูตรให้เป็นเฉพาะตัวของร้านนั่นแหละ
พร้อมกับศึกษาจุดเด่นของจังหวัดยาลา
ว่าคนยะลาเนี่ยเขาต้องการทานก๋วยเตี๋ยวกันแบบไหน
นี่มีหลักการตลาดในการทำของขายนะคุณนะ
ไม่ใช่ว่าทำอาหารอร่อยอย่างเดียวก็เปิดขายได้

นี้ต้องผ่านการคิดผ่านหลักการ
ตักใส่นี่ไง แบบนี้ คุณดูเนี่ย ร้านอื่นไม่มี
อันนี้เป็นน้ำพริกเผาสูตรของทางร้าน
รวมถึงเพิ่มเมนูให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัวที่หลายคนชอบทานกัน
เตี๋ยหม้อไฟเนื้อตุ๋นไก่ตุ๋นมะระ
มีให้เลือกหมดเลยทั้งเนื้อทั้งไก่
ลูกค้าก็จะบอกกันปากต่อปากค่ะ
ก็เลยทำให้มีลูกค้าเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยนะคะ
จากที่ตอนแรกเปิดมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้คึกคักมาก
แต่ถ้ามันอร่อยคุณเราก็จะบอกต่อกันใช่ไหม
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นนักศึกษาวัยทำงานข้าราชการ
โอ้โหอันนี้คือมาทุกเพศทุกวัยแล้ว
คือมาทุกอาชีพเลย ใช่ค่ะราคาขายก็ไม่แพงมาก
คือก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัวจะอยู่ถ้วยละหกสิบบาท
เพราะว่าถ้วยใหญ่เครื่องแน่น
วันหนึ่งที่ร้านขายได้ประมาณเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
เท่าไหร่ฮะสี่ร้อยถ้วยโอ้โห
คิดดูถ้วยละหกสิบ สี่ร้อยถ้วย
รายได้เฉลี่ยวันหนึ่งน่าจะเป็นหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ
อันนี้ก็คือยังไม่ได้หักต้นทุนนะ

สำหรับลูกค้าที่ต้องการมารับประทานที่ร้านเนี่ยนะคะมากันได้เลย
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนวิทูลอุทิศหนึ่งทางไปบ้านนิบงบารูในเขตเทศบาลนครยะลานะคะ
เปิด สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่ม หรือต้องการให้ไปส่งที่บ้าน
ก็มีบริการจัดส่งเหมือนกันโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นี่แหละจ้า
ขอบ้านอยู่ในยาลานะคุณนะ อย่าเออโทรจากกรุงเทพแล้วบอกว่าอยากให้ไปส่งที่บ้านค่ะ
ไม่ได้ เพราะ ว่า มันแพงมากค่าส่ง ค่ะอ๋อว่า ไปทางไหน แต่ถ้า เกิดว่าอยากจะให้มาส่งเนี่ย อย่าโทรกรุงเทพ แล้วให้มาจากยะลามาส่งกรุงเทพ ไม่ แน่ เขาอาจจะอยู่กรุงเทพ แต่อยากจะไปเที่ยวที่ยะลาก็เลยโทรไปสอบถา มก่อนว่าอยู่ตรงไหน เออ
เขาคงไม่ส่งหรอก มีดิฉันคิดคนเดียวเหรอ?
ถ้าไกลขนาดนั้นก็ไม่น่าจะส่ง เอาเหรอดิฉันคิดได้คนเดียว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณอยู่กรุงเทพแต่คุณอยากทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็เดี๋ยวผมพาไป

ไปก็ได้ ติดตามในช่วงของตลอดกินเดี๋ยวจะพาไปทานร้านนี้ อร่อยเด็ดอย่างแน่นอน โอเค ได้ได้หมดถ้า
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่ง
บ่ายๆแบบนี้ชักเริ่มหิวคุณผู้ชมครับ

มาถึงย่านศรีนครินย่านนี้ของอร่อยเพียบ
แต่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งที่จะมาตามล่าหาความอร่อยกัน
กับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูรสตู้

เห็นไหมนี่คือหลักฐานนะ

ความเป็นมาเป็นไปของร้านนี้เป็นยังไงนะครับไปตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยพี่อา สวัสดีครับมันมีที่มาที่ไปยังไงกับก๋วยเตี๋ยวหมูรถตู้เราต้องไปกินในรถครับผมสวัสดีครับ
ตู้ไหม ไม่ครับผม ขับมาจอดครับผมเป็นเอกลักษณ์ครับผมจริง ๆ แล้วจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมิ
สภาพแบบนี้ เฮ้ย สตาร์ทติดนะบอกให้ ใช้งานได้จริงวิ่งได้ไกล แอร์เย็นเพลงเพราะรับส่งลูกเต้าได้ครับ ตามคอนเซ็ปต์เอ อนี่เป็นไงเราสโลแกนเขาสุดยอดเลยทีเดียวทำไมเราถึงเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูล่ะ

ก็เลยเลือกที่จะเป็นหมูมีตัวเลือกหลากหลาย
เห็นบอกว่าลีลาของพี่นี่แหมยียวนกวนเหลือเกิน
ลูกค้าเขาติดใจรสชาติหรือลีลาของพี่มากกว่ากัน

ว่าเมนูที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวก็คือ

คอนเซ็ปต์ของงานก็คือทานเส้นน้อยหมูตูมประมาณนั้น
วันนี้พี่จัดอะไรให้ผม วันนี้เป็นแนะนำเป็นกะเพราปลาหมึก
ลาบกากหมูลั่นแล้วก็เป็นเตี๋ยวแห้งกระทะร้อน

อย่างแรกนี่คือ ลาบกากหมูลั่นคุณผู้ชมครับ

เขาบอกว่าเมนูนี้ควรจะต้องสั่งมาทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวด้วย

แต่นี่ของเขานี่มีใส่หมูลงมาด้วย

ครบทุกเมนูเลยผมทานครบหมดแล้วนะ
แล้วก็ที่อยากจะชื่นชมจริงก็คือนี่เลย
หมูตุ๋นของพี่เกาเหลาหมูตุ๋นนี่สุดยอดเลยนะ

มีน่าล่ะมันถึงได้นุ่มนิ่มแล้วก็อร่อย

พรีเซนต์แต่ละเมนูของพี่อานี่
สุดยอดเลยนะ ใส่กระทะลงกระทะร้อนมา ครับ ผม

ครับตอนนี้ทำธุรกิจอ่าเป็นแฟรนไชส์ครับผม
สำหรับท่านผู้ที่อยากจะมีอาชีพนะครับผม
ก็ติดต่อมาได้มีอะไรคุยกันครับผมครับ
ราคาไม่แพง อ่าราคาไม่แพงด้วยนะ ให้เสื้อไหม
จัดให้ครับ แถมเสื้อให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับผม

ครับร้านอยู่ข้างกรมที่ดินนะครับ พระโขนงครับผมครับ
เปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์
ร้านเปิด แปดโมงนะครับ ถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ
ส่วนอาทิตย์หน้านะครับในช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นไทย
ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
เอาล่ะช่วงนี้ต้องขอบคุณพี่อามากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกินในรายการตลอดข่าว
เรามาชิมถึงที่อร่อยทุกเมนูจริงอันนี้ยืนยันคอนเฟิร์มนะครับ
ส่วนช่วงนี้ขออนุญาตจัดการที่เหลือแล้วเดี๋ยวไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ
เรียบคุณชนะ คุณทานเรียบเลย แต่น่าทานนะคุณนะหลากหลายเมนู จัดเรียบจริง
ไปนี่บอกเลยว่าคนเยอะมากแล้วที่สำคัญถ้าอยากจะไปทานนะ

มันขลังมันอร่อยเด็ดแล้วขายมานานแล้วเห็นไหม

ชอบกินสนิมหรือยังไงโถเอ้ย ไม่ใช่ ร้านนี้ที่จะแนะนำก็คือต้องดูรถตู้ให้ดี
ร้านนี้จุดสังเกตเขาหมูตู้หมูตู้คนเท่านั้นเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวหมูตู้
ลองไปดูเพราะว่าคุณชนะการันตีแล้วว่าอร่อยจริงนะก็มีคุณผู้ชมทางบ้านบอกมาว่า
เห็นแล้วน่ากินเห็นแล้วหิวเห็นแล้วโอ้อยากไปกินบ้างแล้วก็แนะนำเมนูเด็ดมา
ไก่ย่างวิเชียนบุรีอย่างนี้ อร่อยอร่อยอยู่แล้วที่นั่น
แล้วก็หลากหลายเมนูเลยค่ะรวมไปถึงบางคนบอกว่าได้ยินเสียงดิฉันแล้ว
กินข้าวอร่อย โอ้โหคุณจะเจริญอาหารมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อยากจะอัดเสียงไว้ให้จังเลย เวลาจะกินข้าวจะได้ฟังเสียงน้องใบตองไปด้วย
เพราะฉะนั้นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรา พักความอร่อยไว้คู่เดียวใช่ค่ะ
เพราะว่าช่วงหน้าเด็ดกว่านี้อีกคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับ
แมนไม้ขลุยเจ้าของยอดวิวหลักล้านในโซเชียลเลย
เขาเป็นใครหน้าตาแบบไหนเก่งกาดขนาดไหนถึงมียอดวิวเป็นหลักล้าน
เดี๋ยวช่วงหน้ามาทำความรู้จักกันสักครู่ค่ะ